ไปดูบรรยากาศของเหล่าสาธุชนที่เลื่อมสายศรัทธาดีกว่า
เขามาร่วมงานประเพณีแห่หลวงพ่อปานที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะบรรยากาศสนุกสนานมากคึกคัก

ที่วัดสุคันธาวาสตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
มาดูชาวบ้านแล้วก็สาธุชนที่เขาเริ่มสายศรัทธาหลวงพ่อปาน
เขามาร่วมแห่องค์หลวงพ่อปานนะ

ชาวบ้านเขาก็มีการขึ้นไปอัญเชิญองค์หลวงพ่อปานที่โบสถ์ก่อนนะคะ

แต่ต้องบอกแบบนี้ว่างานนามัศกาลปิดทองแล้วก็แห่รูปเหมือนหลวงพ่อปานทางเรือทางรถเนี่ยนะคะ
มีไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนเลยรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืนที่เขาจัดให้
ของของ ใช่ถึงว่าเสียงถึงดังว่ามง เห็นไหมถ้าคุณตีเร็วๆอะมันมงมงมงมันเป็นของเล็ก โอ้โหของใหญ่
ต้องมงใหญ่อย่างนี้จะได้เสียงดังกลางวานแล้วงานนี้ย้ำกันหน่อยเพราะว่าเขาจัดเนี่ยจนถึงวันที่ สามพฤศจิกายน
ก็คือจริงเขาจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะคะก็เจ็ดวันเจ็ดคืน
ใครที่มีโอกาสไปก็ไปร่วมสักการะบูชาหลวงพ่อปานแบบนี้ได้ ถูกต้องครับ